อยู่บนเก้าอี้คาที่เลยค่ะ

ซึ่งเป็นเงินที่พี่สาวโอนมาให้ห้าร้อยบาท

ก็เลยทำแบงค์ห้าร้อยหล่นหายไปตอนไหนก็ไม่รู้
แล้วก็ได้ยินผู้ตายเป็นคนพูดเองแหละ

เขาเลยโมโหเอามีดแทงไปหนึ่งครั้ง
ก่อนจะวิ่งหนีไปค่ะ
ภาพไหมว่าแทงเขาจริง แทงเขาจริงแต่แทงทีเดียวเนี่ยดูใบใบใบใบสลิปได้เลยว่าพี่สาวโอนมาจริงเพราะผมมีญาติพี่น้องผมมี อืมพอโอนมาเสร็จแล้วก็

เก็บได้ห้าร้อย อ๋อเขามาบอกเราเก็บได้ห้าร้อยแล้ว

แต่ว่าตรวจสอบประวัติแล้วเนี่ยนี่ถูกจับมาหกครั้งแล้วอะค่ะ
และนี่เพิ่งพ้นโทษออกมาสิบหกมกราคมนี้เองนะคะ